ข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้นะคะแหมขออนุญาตคุณผู้ชมจริงๆนะคะ
แม้ว่าจะเป็นวันวาเลนไทยแต่ก็มีเหตุสลดเกิดขึ้น
รับวันแห่งความรักแบบนี้นะคะ
เป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดหนึ่งนะคุณผู้ชม
ที่จังหวัดกาลสินนั่นเองนะคะที่สพนกรุงศรีนะคะ
คือผู้ชายกับผู้หญิงเขาเป็นสามีภรรยากัน
เขาเลิกลากันไปสักประมาณสามปีแล้วค่ะ
เนื่องจากว่าผู้ชายเนี่ยติดเหล้า ติดการพนันยาเสพติดค่ะ
ทุบตีภรรยาเขาทนไม่ไหวค่ะเขาก็เลิกลากันไป
แล้วเขาไปมีสามีใหม่ปรากฏว่าอดีตสามีค่ะ
วันนี้บุกไปที่บ้านนะคะแล้วก็ไปยิงสามีใหม่
เสียชีวิตคาที่แบบนี้เลยนะคะ
หลังจากที่ตำรวจเขาก็ได้รับแจ้งเหตุแล้วก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
พร้อมกับกู้ภัยแล้วก็ชาวบ้านก็มุ่งดูเหตุการณ์กันแบบนี้นะคะ
เหตุสลดดังกล่าวเนี่ยคือหลังจากที่ตำรวจสพนกรุงศรี
ก็ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนฆ่ากันตายแล้วก็มีคนเสียชีวิตหนึ่งราย
เหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือบริเวณร้านรับซื้อของเก่า
บ้านโคกกลางหมู่ที่สี่ตำบลดงมูลอำเภอหนองกรุงศรีค่ะ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุไปพบผู้เสียชีวิต
ทราบชื่อก็คือนายป่ายชมภูราชอายุหกสิบสามปีเป็นชาวจังหวัดอุดรธานี
คือตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยคุณผู้ชม
พบสภาพศพถูกยิงด้วยอาวุธปืนใต้กกหูซ้ายทะลุเบ้าตาซ้าย
คือขออนุญาตนะคะสมองไหลออกมาเลยนะคะ
นอนเสียชีวิตอยู่ใต้ใกล้กับเตียงไม้ไผ่ก็คือแคร่ไม้ไผ่ค่ะ
นางดวงสุราริสอายุสี่สิบหกปีภรรยาของผู้ตายนะครับ
บอกว่าเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณหกโมงเช้าที่ผ่านมา
ตัวเธอแล้วก็ผู้ตายอยู่กินกันได้สักประมาณสามปีค่ะ
กำลังที่จะนั่งคุยกันอยู่บนแคร่ไม้ไผ่
สามีกำลังคือใช้ขวานรับความคมอยู่นะคะ
เพื่อเตรียมที่จะออกเดินทางไปรับซื้อของเก่า
คือทำแบบนี้เป็นประจำทุกวันสักพักหนึ่งนะคะ
ภรรยาของผู้ตายบอกว่าได้ยินเสียงเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
วินาทีนั้นเธอตกใจมากเลยเพราะว่าเห็นสามีเนี่ย
ตกจากแคร่ไม้ไผ่คุณผู้ชมไปนอนกองอยู่กับพื้น
เลือดก็ไหลพุ่งออกจากศีรษะด้วยนะคะ
ส่วนผู้ก่อเหตุเป็นผู้ชายใส่ชุดดำแขนยาวสวมหมวกไอ้โม่ง
เมียของผู้ตายบอกว่าคนก่อเหตุเนี่ยก็
คือคุ้นเคยเป็นอย่างดีเพราะว่าเป็นอดีตสามีของเธอ
คือนายกัญญาศรีชุมอายุห้าสิบปีค่ะ
เธอกับนายกัญญาคนก่อเหตุเนี่ยก็คืออดีตสามีเนี่ยนะคะ
มีลูกด้วยกันสี่คนแล้วก็ได้อย่าขาดกันแล้ว

เธอบอกว่าสาเหตุน่าจะมาจากเพราะว่า ผู้ตายน่าจะเมาสุรามาด้วย
ส่วนสาเหตุที่เลิกรากันเนี่ยนะคะก็เพราะว่าอดีตสามีเนี่ยงานการไม่ค่อยจะทำ
เมาสุราเสพยาเสพติดทุบตีหาเรื่องทำแบบนี้เป็นประจำ
ทนไม่ไหวสุดท้ายเธอก็เลยเลิกนะคะ
ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเกิดเหตุสลดฆ่ากันตายเนี่ยนะคะ
ภรรยาของผู้ตายเล่าให้ฟังด้วยนะคะบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
ก็โทรมาข่มขู่นะคะมาขู่อาฆาตมาขู่ฆ่าสามีใหม่
แบบนี้ทำเป็นประจำค่ะล่าสุดก็มาข่มขู่อีกนะ
บอกว่าขอเงินสามแสนบาทเพื่อจะเอาไปใช้หนี้ทกศ.
หากไม่ให้เนี่ยเดี๋ยวจะเอาปืนมาปิดฝาโลงสามีใหม่
คุณผู้ชมฟังเสียงคุณดวงกันหน่อยนะซึ่งเป็นภรรยาของผู้ตายค่ะ
ใจเล่าอยู่แล้วแม่เพราะว่ายันยันมันมาขาเล่านะคือว่าถือก็เออให้มันเสียใจเทิงผัวเทิงเมียโลดนะแม่บัดนี้
ก็พยายามที่จะบอกเล่าให้ตำรวจฟังนะคะ

ก็ไปสอดคล้องกับแม่ยายของผู้ตาย
ก็คือนางขำบุญจันทร์อายุเจ็ดสิบหกปีนะคะ

เมื่อสองวันก่อนนะคะนายกัญญาก็คืออดีตลูกเขย
แล้วก็เป็นมือปืนคนก่อเหตุ
ขี่รถจักรยานยนต์มาหาแล้วก็บอกว่า
มาขอเงินไปใช้หนี้ทกศ.
หากไม่ให้จะหาปืนมายิงให้ตาย
แล้วสุดท้ายก็ก่อเหตุจริง
ส่วนเรื่องของการติดตามจับกลุ่มคนก่อเหตุ
ล่าสุดค่ะภูมิกับสพนกรุงศรี
ก็คือพันธ์ตำรวจเอกพุทธินันอำพันธ์
บอกว่าตอนนี้สามารถจับตัวผู้ก่อเหตุ

ในไร่อ้อยพื้นที่สพท่ากระนวลจังหวัดขอนแก่น
คือก่อนหน้านี้คุณผู้ชมตำรวจก็พยายามที่จะ
ไปดูเส้นทางการหลบหนีของคนก่อเหตุ

สุดท้ายเนี่ยตามไปพบว่ากบดานอยู่ที่ไหนเนี่ยนะคะ
แล้วก็สามารถจับกลุ่มได้พร้อมกับอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุ
ก็คือเป็นปืนแก๊ปยาวไทยประดิษฐ์ค่ะ
แล้วก็เห็นบอกว่าการลักษณะการยิง
ยิงในระยะเผาขนด้วยนะคะ